พาไปทานส้มตำ ร้านนี้นะครับไม่ธรรมดาเพราะว่าไปทานส้มตำแล้วจะได้เจอกับลีลาอันเป็นเอกลักษณ์ของแม่ค้าแต่เขาทำอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ดี ค่ะ อืม
ไปดูแผงร้านนี้ก่อนครับเป็นร้านส้มตำป้าหลิวนะครับ

นี่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ราคาดีด้วย
อะบาหลิวคนนี้เขาใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ค่ะ
นี่แหละครับมีทั้งครกแน่นอนต้องมีอยู่แล้ว
เพราะร้านส้มตำนะแล้วก็มีเตาย่างไก่โอ้โห

พ่วงแบบนี้เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว

ล่อนขายไปทั่วเมืองนี่แหละครับ ค่ะ
ก็ขายไปทั่วแล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวนะ
เรียกได้ว่าพอป้าแกขับมอเตอร์ไซคันนี้ผ่านไปที่ไหนแล้ว
ต้องรู้ทันทีว่าส้มตำป้าหลิวมาแล้ว

เป็นไงเสียงดีขนาดนี้แล้วรสชาติจะดีขนาดไหน
จริงแล้วนี่ป้าหลิวเขามีเทคนิคใช้ลูกคอ

เวลาตำส้มตำแล้วในงานวันออก

เวลาที่แบบว่าสากกับครกกระทบกัน
มันก็ทำให้เกิดลูกคอได้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง สุดยอด

เขาก็เล่าให้ฟังว่าตนเองประกอบอาชีพ
ส้มตำอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีในตอนแรกมากว่า สามสิบ ปี
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรี
อันนี้ป้าหลิวจ้างมาไหมเป็นวงป้าหลิว

กำลังจะบอกเลยว่าลูกค้าที่มาเป็นขาประจำเนี่ยนะจะต้องมาเต้น
กำลังจะเดินไปสั่งได้ยินเพลงเดินถอยหลัง

เดี๋ยวป้าหลิวพี่ตำนี่สากหรือไม่
แหมป้าหลิวแกก็ไม่ได้สับสนขนาดนั้น
เห็นถือเหมือนกัน องเพลงอยู่เอาไม้ตั้ง ร้ เออ
ไม่แน่นะบางทีร้องไปร้องมา แซวเล่นป้าหลิว
หลิวแกนี่ลีลาสุดยอดแล้วชอบร้องเพลงลูกทุ่งแบบนี้
แล้วเวลาแกขับไปที่ไหนได้ยินเสียงป้าเหลียว
อ๋อแต่งานอันออกมาตา

ถ้าได้ยินแบบนี้ดิฉันปิดบ้านเลยนะ

ลูกค้าก็จะออกมาทันทีเลย
บางคนก็มายืนรอแล้วก็เต้นไปด้วยโยกย้ายใส่สะโพกไปด้วย

และอย่างที่ผมบอกครับราคาที่เขาขายเนี่ย
ถูกมากครกละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
เรียกได้ว่าให้ความสุขในการอิ่มน้ำสำราญกับส้มตำ

ฉันเห็นคุณป้าเดินมากำลังจะสั่ง

แล้วเมื่อไหร่จะเดินถึง แล้วเมื่อไหร่คุณป้าจะได้กิน
เอาแล้วในมือนั้นไม่ใช่ได้แล้วเหรอ?

แต่เมื่อไหร่จะถึงบ้าน คงไม่ได้กินสักทีอะ อ่านี่แหละครับก็เดินเข้าเดินออกเดินหน้าเดินถอยหลังแบบนี้
หลายคนเป็นแบบนี้เพราะว่าเหมือนต้องมนต์สะกด

มันทำให้เหมือนแบบว่าโอ้โหอยากกินจังเลย
หิวเลยรีบไปสั่งส้มตำ